สนใจของประชาชนแล้วก็ปรากฏอยู่ในสื่อต่างๆนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อกระแสหลักสื่อโซเชียลมีเดีย
คือชื่อของคุณบอลกฤษณะ
หายไปไหนตามตัวกันก็แล้ว
ทุกสื่อโอ้โหขุดคุยจนกระทั่งวันนี้

ใช่แล้วค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้
ตำรวจสพช้างเผือกเขาออกหมายเรียกไป
ล่าสุดวันนี้ความเคลื่อนไหวช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมค่ะ
บอลกฤษณะอมิสูรค่ะเดินทางเข้าพบกับตำรวจแล้วนะคะ

วันนี้พบกับพันธ์ตำรวจเอกสรายุทธ์สงวนโพไข่
ซึ่งเป็นรักษาราชการผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเจียงใหม่นะคะ
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่เพื่อให้ปากคำ
คดีสั่งการรุมทำร้ายนายอิสราชนุวัฒน์วันคาวิสัน
ซึ่งเป็นลูกชายพลตรีวิทยาวันคาวิสัน
ผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่ สามสิบแปด ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะคะนายกฤษณะหรือว่าบอลเนี่ย
ได้ติดต่อผ่านผู้สื่อข่าวอาวุโสคนหนึ่ง
บอกว่าจะขอเข้าเยี่ยมนายอิสราชนุวัฒน์ที่โรงพยาบาลลานนาเชียงใหม่
แต่ปรากฏว่าได้รับการปฏิเสธจากครอบครัวบอกว่าไม่สะดวกที่จะให้เข้าเยี่ยม
ขณะที่รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
บอกว่าในบอลเข้าพบกับตำรวจในฐานะผู้ให้ถ้อยคำ
หรือว่าพยานที่พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกทุกคนแล้วค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นดาราหรือพนักงานเสิร์ฟทุกคนเข้าให้ปากคำ
ส่วนผู้เสียหายวันนี้ได้ส่งพนักงานสอบสวนไปสอบปากคำที่โรงพยาบาลแล้ว
ฟังเสียงรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่

ยังไม่มีครับก็ยังข้อหาเหมือนเดิม
ดีครับผมก็ให้ความร่วมมือดีครับ
ที่เขาให้ถ้อยคำเนี่ยคือเขาได้พูดไหมครับว่าเขาเห็นเหตุการณ์หรือว่าไม่เห็นเหตุการณ์ ก็อยู่อยู่ไม่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมได้พยานหลักฐานยังไง
มาดูกันที่อาการบาดเจ็บของนายอิสราชนุวัฒน์หรือว่าเจมส์บอนด์กันบ้าง
นะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในระยะพักฟื้นอยู่ครับแพทย์
ก็ยังคงติดป้ายห้ามเยี่ยม
ผู้ใกล้ชิดผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ก็คือคุณพ่อของเจมส์บอนด์นะครับ
บอกว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีครับต่อสายตรงเลยโทรไปสอบถามอาการของเจมส์บอนด์
พร้อมกับรับปากว่าจะให้ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นจับกลุ่มตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้
หลังจากที่เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี เกี่ยวกับกรณีผู้มีอิทธิพลบอกว่า
อยู่ในแผนงานของรัฐบาลแล้วก็เป็นวาระแห่งชาติ
แต่ขอให้ทบทวนว่าคดีที่เกี่ยวกับผู้มีอิทธิพล
เป็นคดีระหว่างใครกับใครและมีใครได้ประโยชน์บ้าง
ไม่จำเป็นต้องนำคนทั้งประเทศเข้าไปมีส่วนร่วม

เพราะจะทำให้ประชาชนไม่สบายใจและไม่มีความสุขตามไปด้วย
ซึ่งผู้ที่กระทำความผิดต้องได้รับโทษตามกฎหมาย
แต่ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ทำงานตามกระบวนการยุติธรรม
ยืนยันว่าจะไม่ปกป้องคนผิดอย่างแน่นอนครับ
เพราะทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันครับ
ด้านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ก็กำชับผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะ
ให้เร่งปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ต่างๆ ตามนโยบายของรัฐบาล
สั่งให้นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านทำงานร่วมกันกับตำรวจในพื้นที่
ดูแลความสงบเรียบร้อยพร้อมทางควบคุมสถานที่บันเทิง
ที่เปิดใกล้กับสถานศึกษาอย่างเคร่งครัดค่ะ
ก็เป็นประเด็นที่เชื่อมโยงจากเรื่องนี้นะคะ
ด้านพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล

บอกว่าตอนนี้ก็เลยเตรียมลงพื้นที่กวาดล้างผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมอบหมายให้พลตำรวจตรีสมบัติมิลินทจินดาในฐานะคณะทำงานปราบปรามผู้มีอิทธิพล
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบรายละเอียด
ยืนยันว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองดูแลความสงบเรียบร้อยมาโดยตลอด
เชื่อว่าไม่มีใครกล้าอยู่เหนือกฎหมายพร้อมยืนยันว่าในส่วนของพยานหลักฐาน
ตำรวจในพื้นที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงแต่อย่างใด
รวมทั้งผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ตำรวจเองก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ก็ยืนยันย้ำมาแบบนี้ค่ะ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็รายงาน
บอกว่าพลตำรวจตรีภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า
ก็เปิดเผยความคืบหน้าการสอบปากคำนายบอล
บอกว่าตอนนี้นายบอลกฤษณะก็ยังคงให้การแบ่งรับแบ่งสู้
รับแหละค่ะว่าอยู่ในวันเกิดเหตุจริง
แต่ไม่ได้เป็นคนสั่งการให้มีการทำร้ายร่างกายเจมส์บอล
ตำรวจตอนนี้บอกว่ายังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
รวมถึงสอบปากคำพยานอื่นเพิ่มเติม
เพราะฉะนั้นขอให้ผู้ที่มีข้อมูลหรือว่าหลักฐานที่เกี่ยวข้อง
มาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
รวมถึงคนที่ช่วยเหลือเจมส์บอนด์เมื่อวันนั้นด้วย
เดินทางเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจ
ตำรวจก็จะให้การคุ้มครองในฐานะพยาน
ส่วนนายบอลกฤษณะตอนนี้ยังคงอยู่ระหว่างการให้ปากคำกับตำรวจ
ส่วนดาราที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
ตอนนี้มีเพียงอุ้มลักษณะที่ให้ปากคำกับตำรวจแล้ว
ส่วนที่เหลือตำรวจบอกว่ากำลังทยอยออกหมายเรียกค่ะ